รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
เขาดื้อครับพูดอะไรไม่ฟัง

หนูตื่นมาอย่างนี้กำลังจะเข้าไปเก็บมังคุด
เดินเข้าสวนหายายไม่เจอเงยหน้ายายหยุมยอด

นี่ไงเราก็สนนะยายละเอียดเนี่ย
คุณยายถ้าวันหนึ่งเตอร์เขาต้องไปเรียนแล้วจะคิดถึงเขาไหมคะเนี่ย

ทุกวันนะครับยาย

อย่างนี้หนูชอบเรียกเขาว่าแกอย่างนี้ครับ

ย้อนบุญผลาเด้นอพาเฮามาพบพ้อ
รู้สึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน
น้องเตอร์ร้อง
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น

โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ

เพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย

คุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับก็ได้เวลาอีกแล้วนะครับ
เวลาแห่งความสุขสนุกสนานเวลาแห่งสาระเวลาแห่งแรงบันดาลใจและกำลังใจ
กับรายการนี้ครับรายการเดียวเท่านั้นทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองร้องได้ให้ล้านลูก ทุ่ง สู้ชีวิต ลูก ทุ่ง นอกจากสิ่งที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับท่านจะได้พบกับนักสู้ชีวิต
และที่สำคัญร้องครบสิบเพลงเนื้อเพลงถูก

ไม่ผิดเลยไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะรับ
ไปเลยนะครับหนึ่งล้านบาท และครั้งที่แล้วค่ะเราอยู่กันกับหนุ่มน้อย
ที่มีหัวใจอบอุ่นเหลือเกินค่ะนอกจากอบอุ่นแล้วนะคะ
ยังมีความโอบอ้อมอารีต่อคุณยายด้วยค่ะและนอกจากนั้นเขายังมีความฝันเล็กเล็ก
ที่จะพาตัวเองไปเรียนต่อมหาลัยและทิ้งมรดกความฝันไว้ให้คุณยาย
ได้มีเงินค่าขนมค่ะ ไปพบกับภาพชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่งครับ

ผมนายนนทกรนามสกุลถมปัดชื่อเล่นชื่อเตอร์อายุ สิบเจ็ด ปี
เรียนอยู่ชั้นม หก เรียนแกลงวิทยาสถาวรจังหวัดระยองครับ
ทุกวันนี้อยู่กับยายสองคนครับเมื่อก่อนนี้ยายเขาอยู่คนเดียว
อายุเขาเยอะอายุตั้งเจ็ดสิบกว่าแล้วเป็นห่วงสุขภาพเขาอะครับ
ตอนแรกก็เลิกเรียนครับก็มาหาแกทุกเย็นมากินข้าวนั่งคุยกับแกอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ส่งยายเข้านอนครับพอแกนอนแล้วผมก็ปิดบ้านปิดอะไร
แล้วก็กลับบ้านครับทำอยู่อย่างนี้ทุกวันนะครับ
นี่ครับ ยายผมคุณยายละเอียดครับผม สวัสดีค่ะ
มีอยู่วันหนึ่งครับยายเขาก็จะไปเก็บหัวมัน เป็นเป็นมันที่ห้อยลงมาอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็จะไปตัดอยู่ข้างบ้านแกก็เดินไต่ขอบบ่อไป
อันนี้พัดตกมันเหมือนกับแบบลุกไม่ขึ้นอย่างนี้ครับแล้วแกก็ค่อยคานขึ้นมาอย่างนี้
ตอนนั้นผมก็กลับมามาหาแกตอนเย็นก็เห็นแกนั่งปวดขดตัวอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็เลยถามว่ายายเป็นอะไรเขาบอกว่าเขาอะพัดตกขอบบ่อมา
ผมก็บอกว่าก็บ่นเข้าไปนิดนึงอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่าทำไมอะไรแบบไม่เดินข้างล่างขึ้นไปเดินทำไมบนปอกบ่ออะไรมันอันตรายอย่างเงี้ยครับ
แล้วแกก็เจ็บขาก็เดินไม่ค่อยตรงอยู่แล้วด้วย
จากเหตุการณ์นี้นะครับผมก็เลยตัดสินใจว่ามันไม่ได้แล้ว
ต้องมาอยู่กับแกแล้วบอกที่บ้านบอกป้าบอกลุงโทรบอกแม่บอกพี่

เขามาเขาเอา ขอบตะกาพามาเลย เออเขาบอกจะมาอยู่ยายแล้วนะ
ทุกวันนี้ยายห่วงหลาน กลัวหลานจะไม่มีค่าเทอมไปโรงเรียน
ยายก็แก่แล้ว เห็นเตออยากเลี้ยงไก่ก็เลย
ยายมอบที่ให้เตอหน่อยนึงเขาจะยกเหล่ากาย
ที่ที่ยายให้นะครับผมก็ตั้งใจจะทำเล้าไก่นะครับเพื่อเลี้ยงไก่
แล้วก็ทำเป็นธุรกิจของผมเองนะครับเพื่อส่งตัวเองเรียนด้วยอะไรด้วย
แล้วก็เลี้ยงยายด้วยครับผมตอนนี้ขึ้นโครงไว้แล้วครับ
แล้วก็ใส่หลังคานิดๆหน่อยๆครับแล้วตอนนี้เนื่องจากต้องคาไว้อย่างนี้ก่อน
เพราะว่างบมันหมดครับหลังคานี่ซื้อเป็นหลังคามือสองนะครับ
ที่เขาลื้อแบบลื้อบ้านเก่าๆอะไรเงี้ยมาครับเป็นตกแผ่นหกบาทเจ็ดบาทสิบบาทเงี้ยครับ
แล้วแต่เขาจะขายครับมันจะปาดจะปาดตรงมุมกระเบื้องแล้วก็เป็นรูรั่วรอยแตกบ้างอะไร
สิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดนะครับก็คือ ทำเองทุกอย่างเลยครับ
ถ้าทำเสร็จมาแล้วมีไก่มาเลี้ยงทำธุรกิจทำเงินได้

ทุกวันนี้ผมอยู่กับยายมาได้สี่ปีแล้วนะครับ
ยายผมก็มีความสุขมากขึ้นนะครับ
ผมก็มีหน้าที่นะฮะตอนเช้ามาโรงเรียนนะครับ

แล้วก็ช่วงเย็นกลับไปก็ทำสวนบ้างอะไรบ้างนะครับ
เป็นวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็จะมีหน้าที่ทำสวนที่บ้านนะครับ
เขี่ยดอกทุเรียน ตัดกิ่งมังคุด
โกยใบไม้รอบต้นไม้เพื่อจะรดน้ำให้มันชื้นนะฮะ

ตอนมต้นนะครับผมก็มีหน้าที่เป็นคนดูแลเล้าไก่ของโรงเรียนนะครับ
ก็เลยรู้สึกภูมิใจว่าเอ๊ะอยากจะลองมาลองมาทำเป็นของตัวเองดู
เผื่อเราจะเอาความภูมิใจตรงนี้มาเลี้ยงชีวิตของเราได้อะไรเงี้ยครับ

เนื่องจากว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะฮะ
แล้วก็สามารถเลี้ยงขายได้ครับ

ครับผมครูเป้นะครับเป็นครูของเตอร์นะครับ
ก็ เตอร์นี่เรียนอยู่ที่ตั้งแต่มหนึ่งนะครับ

แล้วก็เป็นเด็กล่าเริงนะครับ

แล้วก็เขาก็ มีความชื่นชอบนะครับ

แล้วพอเขาก็มาเริ่มมาปรึกษาเรื่องของการเลี้ยงไก่
เพราะว่ามันสามารถเอาไปเป็นอาชีพเสริมเลี้ยงตัวเขาเลี้ยงยายเขาได้
แล้วก็ที่โรงเรียนก็มีแหล่งเรียนรู้อยู่แล้ว นะครับ
ผมก็แนะนำเรื่องของ วิธีการเลี้ยงเบื้องต้นไปนะครับ
เช่นเรื่องของการให้อาหาร แล้วก็เรื่องของการให้น้ำ

แล้วก็เรื่องของความเครียดเรื่องอากาศร้อนนะครับ
ก็ต้องช่วยด้วยเพราะว่าความเครียดเนี่ยมันมีปัญหาต่อการออกไข่ของไก่

ครูก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ในในอาชีพในอนาคตสำหรับการเลี้ยงไก่นะครับ
ผมจะตั้งใจเลี้ยงไก่นะครับ
เป็นอาชีพหาเลี้ยงยายต่อไปครับผม

ตอนนี้ก็ขาดหลังคาอีกฝั่งหนึ่งครับ
แล้วก็เป็นกรงเหล็กแล้วก็ประตงประตู

กันพวกสัตว์เข้าไปกินไก่อะไรเงี้ยครับผม

มาทำทางด้านของเล้าไก่ให้มันเสร็จสิ้นนะครับ
แล้วก็จะได้ลงไก่สักทีนะครับ

ยายถ้าหนูเลี้ยงไก่ได้เงินจะมาเลี้ยงยายนะ

เป็นภาพที่ อบอุ่นจริงนะครับ

มันเป็นเรียกว่าคนสองเจเนอเรชั่นที่มีความผูกพันทางสายเลือดกัน
ก็เป็นอะไรที่ดูแล้วมันสบายอบอุ่นดีจริงนะครับ
วันนี้มาพบกับเขาเป็นครั้งที่สองนะครับ
น้องเตอร์ครับเด็กหนุ่มผู้ทำทุกอย่างเพื่อรอยยิ้มของยายครับ
สวัสดีครับเตอร์สวัสดีครับสวัสดีครับ

จะได้เป็นเซ็นเตอร์ของเราวันนี้นักสู้ชีวิตของเรา
ครั้งที่สองสำหรับการขึ้นบนเวทีแห่งนี้

เสียงสั่นเคลือตื่นเต้น ค่ะ
บอกว่าเสียวมากเสียวยิ่งกว่าตอนอยู่บนยอดต้นทุเรียนอีกนะฮะ
สะสมไปได้แล้วหนึ่งหมื่นบาท
มาวันนี้มีความมั่นใจมาขนาดไหน?

ขอต้อนรับคุณยายละเอียดสวัสดีค่ะ

ปีนี้คุณยายอายุเท่าไหร่ครับ

เป็นผู้สูงอายุแต่ยังแข็งแรงอยู่
คุณยายนี่เดินอะไรได้ปกติไหมคะ?

มีอาการป่วยอะไรเป็นโรคประจำตัวอะไรไหมคะคุณยาย

ที่ที่ยายเขาบอกว่า
พี่ยาของเราไม่เจอ ไม่เจอเนี่ยยังไง

แม่ยายไปตรวจไม่เจอสักที

เราก็รู้อยู่แล้วว่าเด็กมันต้องเล่น
ถือว่าเรานี่เป็นคนมีน้ำใจมากนะเป๊กกี้ที่เราปูให้น้อง
ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ในวัยเจ็ดสิบห้าที่แข็งแรง

คุณยายวันที่ตกจากขอบบ่อเหรอคะ

มันที่มันตกอยู่มันแบบไกลลูกมันย่อย

แต่ว่ามัน ขอบเก้าอี้นั่นได้ เก้าอี้
ประมาณเป็นก็คือปีนขึ้นไปปกติก็คือเคยปีนอยู่แล้ว
เคยเดินแล้วพอตกปุ้งมาแล้วเกิดอะไรขึ้นคะวันนั้น
ก็ปวดแขนปวดขาคานค่อยคาน เดินเจ็บไม่เดินไม่ได้

เป็นผู้สูงอายุที่ดูแข็งแรงแล้วดูสดชื่นไง

เขาเรียกไม่งอมดูสดชื่นสดใส
เพราะว่ามีหลานดี
พี่ถามก่อนว่าถ้าไม่มารายการ

ก็ต้องรอครับพี่เพราะว่ามันไม่มีเงินทุน
อันนี้ก็คือความหวัง

ก็มีภาระของเขานะครับเราก็ต้องเข้าใจเขาตรงนี้ด้วย

อยู่กับแม่เคยอยู่กับแม่ไหมหรือว่าอยู่กับลุงกับป้ามาตลอด

นั่นน่ะสิเพราะ ไม่ใช่คือ
ก็นั่นน่ะ บางที บางทีเราเห็นมีข้อมูลมาอย่างเงี้ยเราก็บางทีเราก็ไม่อยากถามนะ คือแม่ เขา
เผื่อมันมีอะไรไปสะกิดใจหรือว่า ลึกลับซับซ้อนหรือเปล่า มีอะไรลึกลับซับซ้อน พูดได้ไหม
ก็พูดได้ครับก็คือแม่เขามีภาระของเขาอะไรทั้งนั้นนะครับก็รู้

ค่ะเราก็อยู่กับลุงกับป้าดีกว่าแล้วก็อยู่กับยายก็โอเค
ก็มาขอตังค์คุณยายแทนเพราะฉะนั้นทำกิจการไก่รุ่งเรืองก็ เอาไปคืนคุณยายเขาบ้าง
ถ้าเกิดทำเล้าไก่ได้สมประสงค์เนี่ยมีเล้าไก่เนี่ยถ้าเกิดพอมันออกไข่เนี่ยรายได้มันจะประมาณไหน
สมมุติร้อยใบเอาคิดว่าร้อยฟอง เฉลี่ยประมาณสามบาท

ราคาส่ง ครับแผงหนึ่งมีกี่ฟองยี่สิบสี่หรือ
สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่
ณตอนนี้ถ้าไม่มีเงินจากการเลี้ยงไก่มีตังค์ไปมหาลัยยัง
ก็ยังเหมือนกันครับยังไม่มีผู้เป็นเจ้าภาพ
ยังไม่มีเจ้าภาพร่วมนะ ตอนนี้มีคุณยายเป็นเจ้าภาพคนเดียว ยังไม่มีเจ้าภาพ
แล้วตอนนี้เวลาไปโรงเรียนค่ารถไปโรงเรียนกี่บาทยี่สิบโลจากบ้านคุณยายเนี่ย
เดือนละ หนึ่งพันสามร้อย บาทครับ

ก็เจ้าภาพใหญ่เหมือนกัน

ครับเพราะว่า ยายก็ยังไม่มีอะไรอย่างนี้ครับ นะ
ณตอนนี้คุณยายคุณยายมีรายได้อะไรไหมคะ
อยู่บ้านก็ตีมากขาย แกะมาก
แกะหมากขาย รายได้ประมาณเท่าไหร่คะคุณยาย
กระเทาะแล้วก็เอาไปตากให้แห้งเป็นอาทิตย์ตากให้แห้งก่อนแล้วค่อยตี ตากให้แห้งก่อนค่อยตี
นี่คือผลิตผลที่หล่นมาจากต้นของบ้านเรา
ก็เรียกว่า โชคดีที่ ดีจัง

ยังมีเงินหล่นลงพื้นมาจากต้นไม้นะยาย

เคยดุคุณยายไหม อุ้ย

เขาดื้อครับพูดอะไรไม่ฟัง

บางบางทีอะไรที่เขาไม่น่าทำก็ทำ

ต้นไม้ได้อีกเหรอคะ เก็บก็ต้องเก็บมัน
พอยายบอกอยู่นี่แล้วเตอร์ดุไหม โอ้หนูไม่ดุหนูว้ายก่อนเลยอันดับแรก ขึ้นไปทำไม ไม้ ขึ้นไปทำไม
ก็มีเขาไม่ใส่ แต่เขาเป็นคนที่ทำให้

นะพี่ ปีนทั่ว ทุกวันนี้ถ้าบ้านมีบันไดคงขึ้นหลังคาแล้วอะ ทำไมอะ อยากบอกอะไรกับยาย ก็
อะไรที่มัน ลำบากลำบลก็อย่าไปทำ
มันให้หนูทำก็ได้เดี๋ยวทำให้จะได้ไม่เหนื่อย

และที่สำคัญเป๊กเห็นคุณยายมีความสุขมากจริง
ดูรู้เลยว่ามีความสุขมากนะคะ
เอาล่ะเพลงต่อไปจะเป็นเพลงที่สองหมื่นค่ะ

เอาไปทำนี่แหละครับล้าไก่แล้วก็เก็บเอาไว้ส่วนหนึ่ง
เป็นค่าเราเรียนของตัวเองเอาให้ได้นะครับ
เพื่ออนาคตที่สดใสของทั้งตัวเตอร์เองแล้วก็ของคุณยายด้วยนะครับ
เรามาเริ่มกันวันนี้นะครับที่เพลงที่สอง
เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาทถ้าพร้อม อินโทรเพลงที่สองมาครับ

มันไม่ได้เลี้ยวมาทางระยองมันขึ้นไปทางอีสาน แล้วมีปัญหาขนาดไหนล่ะ
ปัญหาขนาดถึงขั้น ก็ไม่ได้ปัญหาขนาดนั้นครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็เคยร้องเพลงนี้แล้วครับ
เพลง ร้องโชว์เฉยครับไม่ได้ร้อง ของพี่ไมค์ ภิรมย์พรครับ เพลงนี้ของใครครับ
เพลงชื่อว่า บุญผลาครับ เป็นบุญผลาแท้ พี่ชอบเพลงนี้มาก ทำไมต้องเสียงแหบขนาดนั้น
ไม่ถนัดแต่เคยร้องนะฮะด้วยความที่เป็นคนที่ มีทักษะในการร้องเพลง ครับ
นะครับเราก็ไม่รู้ว่าแค่ว่าไม่ถนัดเนี่ยอาจจะร้องได้แบบได้เลยก็ได้
ก็แล้วแต่แต่ตอนนี้มีสิทธิ์หยุดก็ได้หยุดได้หมื่นนึง ถ้าสู้ต่อก็มีสิทธิ์ได้สองหมื่น
ตัวช่วยยังอยู่ครบแต่ถ้าร้องผิดหนึ่งหมื่นเหลือห้าพันบาทนะครับ
แล้วก็ ยุติการแข่งขันตัดสินใจให้ดีฟังอินโทรไปแล้วครับ
สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทน้องเตอร์ครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
ครับ สู้ครับ
หมื่นไม่เอาแล้วนะครับเก็บไว้ตอนนี้มีสิทธิ์ลุ้นสองหมื่นบาทเท่านั้น
หรือว่าห้าพันบาทถ้าร้องผิดนะครับ
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายมีสิทธิ์ใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้นะครับ

เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลงมาครับ

ผู้มาสุขอยู่สาย

จนตกหลุมความฮักแล้วขึ้นบ่ได้
งึดใจอยู่เด้นอ
ว่าโอละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่
ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่า
ย้อนบุญผลาเด้นอพาเฮามาพบพ้อ
รู้สึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน
ให้บุญพลาพาฮัก
ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน
ได้หายใจอยู่ใกล้กันจนฮอดมือตาย
ได้ส่ำนี้ก็พอ
บ่น่าเชื่อเนาะว่าอ้ายสิพ้อ
ฮักแท้น้องจากพ่อกับแม่ ก็มีแต่เจ้าหั้นละเด้ออ้ายว่า
อดเขาก็ตายขาดเจ้าก็บ่ได้สันดอกว่า
เบิ่งแยงกันเด้อล่ะให้สมบุพเพเฮาร่วมสร้างมาเด้อ
โซโล่แล้วก่อนจะเข้าดิคะเห็นขยุกขยักขยุก
ขยุกขยักเห็นหายไปผมก็นึกว่าลืมเนื้อ

คุณยายคะเพลงนี้เคยฟังเตอร์ร้องไหมคะ

คุณยายถ้าวันหนึ่งเตอร์เขาต้องไปเรียนแล้วจะคิดถึงเขาไหมคะเนี่ย

กลับไหมยายไม่ได้คุยกับพี่เป๊กนะเนี่ยยายคุยกับเต้ยอยู่
กลับครับก็กลับทุกอาทิตย์ที่ไม่มีเรียนนะครับ

กลับมาทะเลาะกันได้ดีกว่า ลูกทุ่งสู้ชีวิต